ไปกินกันหน่อยค่ะ อยากกินไข่เชฟไข่เจียว ดีฮะ
ไข่เจียว พูดยาวหน่อยเอาใหม่อยากกินไข่เจียวเชฟ
นี่ค่ะที่ร้านนี้เป็นไข่เจียวปูม้วนคุณผู้ชม ค่ะร้านนี้แหละ อ่า
ร้านเจ๊ติ๋มอยู่ที่สารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ร้านป้าติ๋มนะป้าติ๋ม
คุณดูคุณดูคุณดูโอ้โหแน่นเนื้อเนื้อ ทำไมปูก้อนใหญ่จัง
ใช่ค่ะ นี่คือเขาบอกว่าเป็นไข่เจียวปูม้วนต้นตำรับร้านดังเจ๊ไฝประตูผีเลย เออ
คือเคยทำรีวิวลง TikTok ไง ชื่อ account ว่า Mercy Golf อะ ครับ
ทำสองเอ่อทำลง ติ๊กต็อก ไปสองอาทิตย์ปรากฏว่าโอ้โหลูกค้ามาอุดหนุนขายดิบขายดี
ไข่เจียวสั่งเลยไม่ได้นะจ๊ะจะต้องพรีออเดอร์นะ
วิธีการต้องไปถามเชฟกอล์ฟค่ะนายพันศักดิ์เกื้อทองมาก
นี่แหละเจ้าของร้านเนี่ยนะเขาก็บอกว่าไม่ยุ่งยากเลย
เอาไข่มาสามฟองตอกตอกใส่ถ้วยนะใส่เครื่องปรุงหน่อย
แล้วก็นี่มีแป้งทอดกรอบตีส่วนผสมเข้ากันเทกันเชียงปูลงไป
แล้วนี่วิธีการทำยังไงให้มันม้วนเป็นก้อนไม่ใช่แค่ปูอย่างเดียว
อยู่จะต้องม้วนไปทางเดียวกันเนี่ยค่ะทอดให้กรอบเหลืองแบบนี้นะคะ
แล้วก็เทไข่ลงไปอีกนิดนึงให้มันเชื่อมติดกัน
แล้วก็ให้สุกทั่วถึงนะ ใช่ต้องใจเย็นนะถามว่าเชฟขา
ก้อน เบ้อเริ่ม จานนี้ เออเท่าไหร่คะนี่เขาผ่าให้ดูก่อนที่จะรู้ราคา
ข้างในนี่คือแบบมีกันเชียงปูเน้นเนื้อเลยนะคะ

หิวทันทีเลย หิวจริงเลย
นี่เหมาะกับมื้อเที่ยงคุณผู้ชมลองทำดูนะฮะ
ไข่เจียวม้วนเหรอยัดไส้เยอะนะฮะ